คุณพีชพัชระเรื่องมันยังไม่จบจริงนะคะ
ล่าสุดคุณพีชอยากจะหาตัวคนผิดจริงนะคะ
ก็ได้เข้าไปแจ้งความค่ะที่ปอทและหรือกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ
ล่าสุดนะคุณพีชค่ะเผยว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการค่ะ
ส่วนเหตุการณ์ที่แพทิเซียเดินออกจากวงสัมภาษณ์
หนุ่มพีชค่ะก็มองว่าแพทย์เลือกไม่พูดก็อาจจะดีที่สุดแล้วค่ะ
ก็ปกติครับไม่มีอะไรนะก็เหมือนเข้าไปแล้วก็
ก็เหมือนก็เหมือนเขาก็แจ้งความทั่วไปแหละพี่
ตอบไม่ได้เลยครับเขาบอกว่าทีนี้เขาต้องยื่นคำร้องกลับไปที่ทาง
ซึ่งก็ใช้เวลาครับคือผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะนานไหม
ผมคิดว่าถ้ารู้นะฮะก็คงต้องดำเนินตามกฎเกณฑ์แหละ
นึกออกไหมมันเราก็เคารพกฎหมายผมว่ารู้สึกนี่เป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล
ผมคิดว่าถ้าสมมุติใครที่เป็นคนทำเขาหวังไม่ดีอยู่แล้ว
เราก็ไม่ควรจะปล่อยให้แบบอะไรที่มันไม่ดีแบบลอยนวลนะคะ
ถึงแม้จะเป็นคนใกล้ชิดหรือยังไงก็แล้วแต่
ใช่ครับผมรู้สึกมันเป็นเรื่องที่มันยอมรับไม่ได้
ในแง่ของการละเมิดสิทธิมันเป็นเรื่องผิดนะครับ
คือผมถึงบอกว่าเราบอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำ
ซึ่งเราจะไปโทษเขาก็ไม่ถูกเพราะมันไม่มีใครรู้จริง
ถ้าสมมุติว่าเราไปว่าเขาแล้วไม่ใช่ขึ้นมาอย่างนี้
แล้วเราทำไงได้เขาโดนด่าฟรีอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์กับเขาเหมือนกัน

ผมก็รู้สึกว่าตอนนี้พอเขาพูดอะไรไปนี่ยังไงมันก็โดนด่า
คือเวลาคนเราไม่อยากโดนด่าเราไม่อยากพูด
นึกออกไหมสมมุติว่าพูดหนึ่งอย่างคนคอมเมนต์ในเน็ตก็ด่าอยู่ดี

ก็ได้ดูฮะก็สงสารนะผมก็รู้สึกว่าแบบเออการที่คนเราร้องไห้ออกทีวีมัน
มันเป็นเรื่องหนัก อืมมันเป็นเรื่องที่แบบอัดอั้นเหมือนกัน เออนะคะ ก็ดูแบบว่าเบื่อหน่ายดูเหนื่อยเหลือเกินในการตอบคำถามนะคะ แต่เรื่องแฮกไอจีก็ฝากเจ้าหน้าที่
ด้วยแล้วกันนะคะเออในเพจเนี่ยก็มีคนทำด้วยนะเป็นรูปแบบว่าแพทริเซียแบบโอ้เรารอดแล้วนะคะเพราะว่ามีเรื่องนี่ไงเบเบลล่าไง เบลล่า เวียแล้วก็น้องชิงชิง นั่นแหละนะคะ
คุณผู้ชม แซ่บอยู่ก็ต้องไปเผือกกันต่อไป